เส้นพิษรักผัวหึงเมีย
บุกปาดคอปลิดชีพตาม

คิดว่าเดี๋ยวเมียจะทิ้งเพราะตัวเองตกงาน
ตามไปเลยกลางตลาดนัดเลยนะคะ

ใช้มีดเนี่ยความยาวสักประมาณหนึ่งฟุต
ปาดคอเมียตายคาตลาด

หนีความผิด สุดท้ายโดนตำรวจรวบตัวได้โอ้

น่ากลัวมากตอนที่ตำรวจบุกชาร์จตัวเนี่ย

ฟุตปาดคอเมียตัวเอง
กระทั่งเมียเสียชีวิตตรงนี้แหละที่
คือภายในร้านอาหารตามสั่งในตลาดแสวงหา
ริมถนนสายแสวงหาโพทองอำเภอแสวงหาของจังหวัดอ่างทองนะคะ
หลังจากที่ตำรวจพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
เจ้าตัวไม่ยอมนะคะไม่ยอมแถมไปเปิดถังแก๊สอะ
ปล่อยแก๊สออกมาจะข่มขู่เจ้าหน้าที่ด้วย
นั่นน่ะหลบอยู่ตรงนั้นอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิด สิบเอ็ด สิบเอ็ด โมงของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ
ไปพูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์คิดว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาจะระทึกขนาดไหนคุณผู้ชม
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงนางพัชชา
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะขอเงินกับผู้ก่อเหตุคือนายเอกชัย
นางพัชชาขอเงินนายเอกชัยห้าร้อยบาท
เพื่อจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อข้าวสาร

นายเอกชัยจู่กลับมาล็อกคอเมียตัวเอง
แล้วใช้มีดปาดคอเลยอะ
มีดปาดคอเสร็จปุ๊บจ้วงแทงซ้ำไปที่ร่างของนางพัชชา
จนนางพัชชาเนี่ยล้มลง
ชาวบ้านพยายามห้ามแล้วนะคะ
พยายามห้ามแล้วค่ะแต่นายเอกชัยเนี่ย
ใช้มีดอันนั้นแหละชี้หน้าไปที่ชาวบ้าน
คือชี้หน้าด่าเลยอย่ามายุ่ง
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บน่าจะกลัวความผิด
ก็เลยใช้มีดอันเดียวกันปาดคอตัวเองหวังฆ่าตัวตาย โอ้

ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความหึงหวง

เพราะว่านายเอกชัยเนี่ยนิสัยส่วนตัวคือขี้หึงมาก
ขนาดว่าภรรยาไปเข้าห้องน้ำยังต้องตามภรรยาไปเข้าห้องน้ำด้วย

เพราะอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ต นายเอกชัยกลัวโดนทิ้งเพราะว่าตัวเองตกงาน ทำไมทำไม
กลัวว่าเออตัวเองไม่มีงานทำไม่มีเงินมาเลี้ยงภรรยาเดี๋ยวภรรยาจะทิ้ง

ก็เลยหึงก็เลยหวงค่ะ
ทั้งที่ชาวบ้านบอกว่านางพัชชาผู้ตายไม่ได้มีพฤติกรรมหรือว่านิสัยแบบนั้นเลยนะคะ
มาเลยชาร์จ
ผู้หญิงเขาก็มีผู้ชายหลายคนก่อนนู้นเขาก็แบบเลิกกัน
แล้วก็มามาได้คนนี้เขามากินข้าวมากินข้าวเขาก็มาชอบกันอย่างเงี้ย
คนนี้ที่ล่าสุดเนี่ยเราก็ว่าแบบว่าไงล่ะเขาก็ช่วยงานดีมาช่วยขายของช่วยอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือผัวใช้มีดปาดคอเมียและพยายามจะฆ่าตัวตายตามเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของผู้ชายคนนี้นะ
ไม่มีอะไรที่บ่งบอกหรือว่าบ่งชี้ว่าจะก่อเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย
นี่คำพูดจากปากปากเมียจากญาติของของคุณพัชชานะคะ
จากญาติของเมียของคนก่อเหตุนะ
บอกว่าหนึ่งทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหามาก่อน อ้าว
ผู้ก่อเหตุนิสัยดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยระยะหลังเนี่ย
มักจะมาหยิบยืมเงินของแม่ของตัวเองเป็นประจำ
เพราะว่าขายของไม่ดีเขายังตกใจอยู่เลยนะ
ญาติของนางพัชชาบอกว่ายังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมีร่องรอยมาว่า
ผู้ชายคนนี้นะติดยาเคยมีประวัติทุบตีเมีย
แล้วมาทำแบบนี้คืออาจจะยังทำใจพอรับได้
แต่นี่ไม่เลยนะนายเอกชัยนิสัยเดิมคือเป็นคนนิสัยดี
ญาติฝั่งเมียบอกเองนะคะนิสัยดียิ้มแย้ม
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยสองผัวเมียคู่นี้
ตอนนี้อาการของนายเอกชัยสาหัสนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้นแล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยว
จะต้องเอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อนะคะ
บางทีก็อาจจะไม่รู้ว่าเรื่องภายในบ้านจริงแล้วเป็นยังไง
แต่ว่าภายนอกที่คนอื่นรับรู้อาจจะรับรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ